สองสนามเลือกตั้ง หกหก แน่นอนว่าสุดสัปดาห์แบบนี้ แต่ละพรรคการเมืองก็ลงพื้นที่เดินหน้าหาเสียงกันอย่างต่อเนื่อง
แต่แม่มีเวทีนึงค่ะทำเอา พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊ดนะคะ
นายกอบจปฐุมธานีเนี่ยโอ้โหต้องรีบพุ่งตัวออกมาชี้แจงเป็นการด่วนเลย
เพราะว่าเวทีของภูมิใจไทยอะค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยเขาลงพื้นที่หมู่บ้านไวท์เฮาส์ที่ปทุมธานี
ช่วยว่าที่ผู้สมัครของพรรคหาเสียง ชูนโยบายกองทุนประกันชีวิตให้กับผู้สูงอายุ
ขึ้นค่าตอบแทนอสมเดือนละสองพันบาท
แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมได้เจอบิ๊กแจ๊ดวันก่อนนะ
ท่านฝากทีมของท่านไว้กับผมแล้วก็แนะนำให้ประกาศไปเลย
ว่าถ้าภูมิใจไทยคว้าสอสอจังหวัดเนี่ยจะสร้างโมโนเรลให้ชาวปทุม
ขอบคุณท่านคำรณวิทย์ที่รู้ว่าพี่น้องต้องการอะไร

หวังว่าเลือกตั้งครั้งนี้เราจะตอกเสาเข็มเพิ่ม

โอ้โหพลตำรวจโทคำรณวิทย์นี่

แล้วไอ้มีวันนี้เพราะพี่ให้

ภาพติดดาวบนบ่าตอนนั้นที่เป็นข่าวคึกโครม
สบั้นรักกับทักษิณแล้วเหรอ?

ไม่จริงไม่เคยมีความคิดที่จะสะบั้นความสัมพันธ์กับนายทักษิณอยู่ในหัว
คนอย่างผมจะไปสบั้นจะไม่รักพี่สินอะ

และอีกคนไปพลังประชารัฐ
ซึ่งทั้งสามคนก็เป็นคนใกล้ชิดผมหมดเลย

เพราะการแข่งขันยังไงมันก็ต้องว่าไปตามกฎตามกติกาอยู่แล้ว
แต่ไม่คิดเลยว่าจะมีคนเนี่ย
แอบไปฟ้องบอกว่าผมมาขึ้นเวทีพักภูมิใจไทย
ไอ้ฟ้องนะไม่ว่าแต่พูดไม่หมดนี่โกรธ

ผมไปงานวันเกิดสจที่เป็นลูกน้อง

แต่ผมว่าใครใครก็ตามที่ขึ้นไปเป็นรัฐบาลเนี่ย

แต่ไม่ได้มีการรับปากรับคำว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้

ถ้าได้มากผมต้องเป็นรัฐมนตรี

ถ้าเห็นผมเป็นรัฐมนตรีนะ
พี่น้องเสื้อแดงมาประจานผมได้เลย อืม

ก็ลุยปราศัยหาเสียงต่อเนื่องครับ
ฝั่งเพื่อไทยวันนี้ไปปักธงที่ประโคนชัยบุรีรัมย์นะฮะ ค่ะ
บุกถิ่นเจ้าถิ่นเดิม ถิ่นภูมิใจไทยนี่นะ

เป็นเวทีปราศัยในจังหวัดที่สองของการลงพื้นที่ช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ
โดยบอกว่าการมาบุรีรำครั้งนี้ต้องการมาประกาศนโยบายช่วยเหลือประชาชน
โดยเฉพาะกวาดล้างยาเสพติดที่หาซื้อได้ง่ายเพื่ออนาคตของลูกหลาน
ในขณะที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อครับ
ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยขึ้นปลาใส
บอกว่าวันนี้ไม่ได้มาลุกรานหรือว่าเปิดศึกกับใคร
บางคนบอกอยู่ที่นี่เกรงใจครูใหญ่
เลยอยากบอกว่าไม่ต้องเกรงใจครูใหญ่
เพราะผมเป็นผู้อำนวยการครับ
ว่าอยู่ที่นี่เกรงใจครูใหญ่ เพราะว่าบางพรรค
การเมืองเขามีครูใหญ่ จะเลือกเพื่อไทยก็กลัวครูใหญ่เขาว่า
ไม่ต้องเกรงใจนั่นแค่ครูใหญ่นี่ผู้อำนวยการ

แสงกระหนกกุลเดินสายพบชาวอุดรธานี
ชูนโยบายการเมืองหยุดวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวล
และขอโอกาสให้ก้าวไกลเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศ
ให้แตกต่างกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ

ประวัติความเป็นมาไปเปิดดูก็ทราบดี
แต่พี่น้องครับ ผมเข้าใจดี
ว่าพี่น้องให้ความไว้วางใจให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ
เพราะว่าผลงานในอดีตที่ผ่านมา
เขาเคยทำนโยบายสำเร็จจำนวนมาก
ทำให้พี่น้องได้ลืมตาอ้าปากมีชีวิตที่ดีครับ
แต่พี่น้องครับ เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไป
มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้าง
เพราะถ้านิ่งหยุดอยู่กับที่ก็จะได้เท่าเดิม